คือเรื่องราวต่างนานาของลุงพลลุงเขยน้องชมพู่ในช่วงเวลานี้เนี่ย
แน่นอนว่าคดีของน้องชมพู่ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใคร

ลุงพลแห่งบ้านกกอกนายชัยพลวิพาเนี่ย
มีคดีทำร้ายนักข่าวมีคดีครอบครองไม้ห่วงห้าม
มีคดีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนนะฮะ
ล่าสุดนะครับ ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คล่าสุดนะครับ
นี่ฮะ รูปนี้ฮะแล้วก็มีข้อความบอกว่า
รู้หรือเปล่าพระพุทธชินราชต้องขอพระบรมราชานุญาต
แล้วใครเอามาให้มีเบื้องหลังยังไงเอามาเตือนให้ทราบ
โอ้โหไม่รู้ว่านี่มีงานงอกอีกหนึ่งคดีหรือเปล่าเนี่ย
นี่นะครับทุกผู้ชมครับเราตรวจสอบไปแล้วนะครับ
ทีแรกเราก็เอ๊ะตกลงคุณอัจฉริยะหมายถึงประเด็นไหนแบบไหนอะไรยังไง
เราตรวจสอบไปเนี่ยพบว่าพระพุทธชินราชจำลองที่เพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมได้เอามาโพสต์เอาไว้
คือพระพุทธรูปจำลองที่แฟนคลับของลุงพล ที่ชื่อนกน้อย สั่งให้โรงหล่อพระซุ้มเมืองนนจังหวัดพิษณุโลก
นำมามอบให้ลุงพลเมื่อสามสิบธันวาคมปีที่แล้วนะฮะเพื่อให้ลุงพลนำมาตั้งประดิษฐาน
เอาไว้ที่ลานพญานาคที่ข้างๆบ้านลุงพลที่กกอกที่มุกดาหาร นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ค่ะ
นี่ครับ คือผมเชื่อว่าหลายท่านก็อาจจะไม่ทราบนะฮะแต่เรื่องนี้เป็นเป็นข้อกฎหมายจริงๆนะฮะ
นี่คือพระพุทธชินราชจำลองนะครับลงลักปิดทองด้วยทองคำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
มูลค่าสามแสนกว่าบาทขนาดหน้าตักกว้างเมตรแปดสิบสูงสองเมตรห้าสิบ
มีความลึกหนึ่งเมตรสิบนะฮะช่างใช้เวลาหล่ออยู่หนึ่งเดือนเต็ม
แล้วก็มีผู้นำมามอบให้กับลุงพลถึงบ้านกอกนะฮะ
เราตรวจสอบไปยังระเบียบกระทรวงศึกษาธิการนะครับว่าด้วยการก่อสร้างอนุสาวรีย์แห่งชาติ
และการจำลองพระพุทธรูปสำคัญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ
มติคณะรัฐมนตรีให้กรมศิลปากรกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้รับผิดชอบอนุมัติหรือไม่อนุมัติ
และการจำลองพระพุทธรูปสำคัญต้องได้รับพระบรมราชานุญาต
โดยเสนอผ่านกรมศิลปากรกระทรวงศึกษาธิการและสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
เพื่อทำรงรักษาเอกลักษณ์และศิลปะวัฒนธรรมของชาติ คือพูดให้เข้าใจง่ายๆคือ
ไม่สามารถไปสร้างไปทำกันเองได้โดยพละการ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวรูปแบบผิดเพี้ยนความสมบูรณ์ต่างๆ ค่ะ
มันไม่คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์และศิลปะวัฒนธรรมของชาติ
ในระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ
ระบุว่าพระพุทธรูปสำคัญหมายถึงพระพุทธรูปที่เป็นปูชนียวัตถุ
ดิษฐานในพระบรมมหาราชวังพระอารามหลวงสถานที่ราชการ
หรือวัดสำคัญประจำท้องถิ่นและเป็นที่เคารพสักการะอย่างสูงของมหาชน
หน่วยงานราชการหรือเอกชนผู้มีความประสงค์จะสร้าง
ต้องแจ้งความประสงค์เป็นลายลักษณอักษรถึงอธิบดีกรมศิลปากร
แนบเอกสารก็คือชื่อและประวัติความสำคัญของพระพุทธรูปจำลอง
เหตุผลและวัตถุประสงค์ในการขอจำลอง รูปลักษณะ ของพระพุทธรูปจำลอง
จำนวนที่ขอชนิดและวัสดุรวมถึงชื่อหน่วยงาน
และบุคคลที่รับผิดชอบในในการดำเนินการสร้างด้วย
โดยมีรายนามพระพุทธรูปสำคัญอยู่หกสิบรายการนะครับทุกผู้ชมครับ
เอาเป็นว่าเรายกตัวอย่างกันแล้วกันนะฮะหกสิบรายการเนี่ยก็อย่างเช่น
พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร นะฮะพระสัมพุทธพันนี ค่ะ
พระพุทธชินศรีและพระพุทธชินราชนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราก็เลยถามไปยังนายอำเภอดงหลวงนะฮะที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
ในอำเภอชัชวานทองชนเนี่ยท่านบอกว่าเรื่องพระพุทธชินราชที่ลานที่บ้านของลุงพลนายชัยพลวิภาเนี่ย
นายชัยพลวิพาไม่ได้มาขออนุญาต มาหารืออะไรกับทางอำเภอเลย
ขณะนี้นายอำเภอดงหลวงบอกว่าก็คงจะต้องดำเนินการนะฮะแล้วลุงพลเนี่ยไม่ได้มาขออนุญาตไว้ด้วย
นี้ยังไม่เห็นมีนะครับมันยังไม่ได้ขอมานะครับ
ถ้าขอก็ต้องทางทางวัฒนธรรมนะครับทางจังหวัด
พอดีของอำเภอเราไม่มีสำนักงานวัฒนธรรมอยู่ที่จังหวัดหมด
หมายความว่าก็คือต้องขออนุญาตแต่
สำนักพุทธสำนักวัฒนธรรมนะครับประมาณนั้นนะครับ
ยังไงก็คือจะต้องขออนุญาตอยู่
นี่นะคะคือนอกจากประเด็นนี้เนี่ยในอำเภอมีภารกิจสำคัญอีกหนึ่งเรื่อง
ก็คือเรื่องของการคุยกันกับชาวบ้านในพื้นที่และกลุ่มยูทูบเบอร์
มีการมาเจรจาหารือกันว่าจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขยังไงกันดีนะคะ
ช่วงเช้าค่ะในอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ชัชวานทองชนพร้อมด้วยประหลัดอาวุโสอำเภอดงหลวง
ตำรวจสพกกตูมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ก็เชิญตัวแทนชาวบ้านกกอกมาคุยกันเจ๊หมีเจ๊แหลมป้าถอน
เบาถินนางแจ๊สตัวแทนยูทูบเบอร์บ้านลุงพลก็มานะคะ
คือทั้งฝั่งชาวบ้านแล้วก็ฝั่งยูทูบเบอร์ก็ต้องมาคุยกัน
เพราะว่ามันมีก่อนหน้านี้เนี่ยชาวบ้านบางส่วนได้มีการลงชื่อยื่นหนังสือไป
ว่าอยากจะให้ยูทูบเบอร์ต่างถิ่นออกนอกพื้นที่ได้ไหม
เพราะว่าชาวบ้านเขารู้สึกว่าเขาได้รับความเดือดร้อน
วันนี้ก็เลยต้องมาคุยกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ
ตัวแทนกลุ่มยูทูปเปอร์เสนอแนวทางในการทำงานเพื่ออยู่ร่วมกับชาวบ้านได้
ด้วยการกำหนดขอบเขตการทำงานคือจะอยู่แค่ที่บ้านลุงพลนะคะ
ครับ จะมีการถ่ายทำอะไรก็แค่ที่บ้านลุงพลอ่า
แล้วก็จะมีการกำหนดเวลาเป็นช่วงเวลา
ว่าช่วงเวลาไหนจะมีการสดได้ช่วงเวลาไหนจะมีการอัดคลิปเอาไว้ได้
ดีไหมเขาเสนอไว้แบบนี้นะแล้วกลุ่มยูทูบเบอร์บอกว่า
เดี๋ยวจะหลีกเลี่ยงการนำเสนอเนื้อหาที่กระทบกับชาวบ้านในพื้นที่
ยูทูบเบอร์ตกลงกันว่าจะขึ้นไปขอขมาพระอาจารย์สมบัติ
ประธานสำนักสงภูหลวงก่อนหน้านี้เคยมีการสดผ่านช่องยูทูป
ทำให้แฟนคลับมาแสดงความคิดเห็นมีการตำหนิพระอาจารย์สมบัติเยอะ
และชาวบ้านก็ไม่พอใจเพราะเป็นพระที่ชาวบ้านเคารพนับถือ
ยูทูบเบอร์บอกว่าเดี๋ยวจะไปขอขมาท่าน ชาวบ้านค่ะก็บอกว่าอะ
ข้อเสนอที่กลุ่มยูทูบเบอร์บอกว่าหนึ่งจะกำหนดพื้นที่ถ่ายทำเฉพาะบ้านลุงพล
กำหนดช่วงเวลาสามไม่นำเสนอเนื้อหาที่กระทบกับชาวบ้าน
จะไปขอขมาพระอาจารย์สมบัติชาวบ้านบอกว่าก็ยอมรับ
แต่ประเด็นสำคัญที่อยากให้เพิ่มเติมก็คือระวังหน่อยนะ
ครับเรื่องเนื้อหาในการโพสต์ในการสดผ่านช่องยูทูปเนี่ย
อย่าพาดพิงชาวบ้านให้ชาวบ้านเขาได้รับความเสียหายเช่นที่มียูทูบเบอร์ไปพูดในลักษณะที่ว่า
โอ้โหมันมีเรื่องราวของยาเสพติดอะไรในพื้นที่หรือเปล่า
จนทำให้ชาวบ้านไม่อยากจะให้ยูทูบเบอร์ต่างถิ่นอยู่ในพื้นที่อะไรแบบเนี้ย
คำพูดลักษณะแบบนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ได้นะ
ชาวบ้านเขาได้รับผลกระทบเขาเดือดร้อนนะคุยกันสักประมาณสองชั่วโมงนะคะ
ในอำเภอบอกว่า ในการหารือกันสองชั่วโมงวันนี้
ข้อสรุปออกมาสี่ข้อนะคะ หนึ่ง กำหนดโซนนิ่งในการถ่ายทำ
พื้นที่บ้านลุงพลเป็นหลัก การนำเสนอเนื้อหาจะไม่กระทบกับชาวบ้านคนอื่นนะคะ
สองการถ่ายคลิปการสดเนี่ยถ้าจะไปเกี่ยวกับบุคคลอื่น
จะต้องขออนุญาตก่อนทุกครั้งครับสามยูทูบเบอร์และนักข่าวต้องปฏิบัติตาม
โดยเฉพาะใครมาจากพื้นที่เสี่ยงจังหวัดเสี่ยงกักตัวสิบสี่วันนะคะ
สี่ถ้าไม่ปฏิบัติตามฝ่าฝืนแล้วกระทบกับชาวบ้าน
โดยงานราชการในพื้นที่จะขอให้บุคคลคนนั้นออกจากพื้นที่โดยไม่มีเงื่อนไขค่ะ

อำเภอดงหลวงบอกว่าในส่วนของผู้ใหญ่บ้านกกอก
ก็ต้องเซ็นรับทราบกฎกติกานี้นะ
ก็ต้องปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทตามนี้เหมือนกัน
กติกาเบื้องต้นที่มีการสรุปกันในวันนี้เนี่ยนะคะ
หลัดอาวุโสอำเภอดงหลวงจะกลับไปเขียนลงรายละเอียดอย่างเป็นทางการ
แล้วนำมาให้กลุ่มยูทูบเบอร์บ้านลุงพลเซ็นเลย
วันพระฤหัสบดีนี้น่าจะชัดเจนเกี่ยวกับเอกสารเหล่านี้
ยูทูบเบอร์ทุกคนจะได้เซ็นชื่อกันทุกคนนะคะ ครับ
ด้านในจิมมี่เรื่องจริงชาแนลค่ะ
เป็นตัวแทนกลุ่มยูทูบเบอร์ที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้นะคะ
ก็มีการหาทางออกที่เคาะออกมาสี่ข้อ
จะได้อยู่ร่วมกันกับชาวบ้านกกอกได้เนี่ยนะ
ตัวแทนกลุ่มยูทูบเบอร์เขาก็บอกว่าเขาน้อมรับทั้งหมดนะทั้งสี่ข้อนี้นะคะ
แล้วเขาก็จะคุยกันเองด้วยในกลุ่มยูทูบเบอร์
ถ้าใครทำไม่ได้คนนั้นต้องพิจารณาตัวเอง
จะมีการทำข้อตกลงปิดประกาศเอาไว้เลย
ปิดประกาศที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านกกอกเอาไว้เลย
ปิดประกาศเอาไว้หน้าบ้านลุงพลเอาไว้เลย

จะได้ไม่ต้องมีข้ออ้างว่าเอาไม่รู้เลยว่าข้อปฏิบัติเป็นยังไง
ยังไม่เห็นเอกสารยังไม่ได้เซ็นเอกสาร
เดี๋ยวเขาแปะไว้เลยที่บ้านผู้ใหญ่บ้านแปะไว้หน้าบ้านลุงพลด้วยนะคะ
หมีเป็นชาวบ้านที่ไปร่วมประชุมกับ พวกยูทูบเบอร์นะครับ
วันนี้ติก็ไปคุยด้วยนะครับหลังจากที่ได้คุยกันเสร็จนะครับ
คือเจ๊หมีเนี่ยบอกว่าแนวทางที่ยูทูบเบอร์เสนอมาวันนี้

ที่บอกว่าก็จะถ่ายทำอะไรต่างนานาอยู่แค่พื้นที่บ้านลุงพล
แล้วจะไม่ไปถ่ายคลิปไปไลฟ์ยูทูปแบบละเมิดสิทธิ์ชาวบ้านคนอื่น
แล้วหากต้องการจะทำอะไรนอกเหนือพื้นที่บ้านลุงพล

ส่วนที่ยูทูบเบอร์ที่ชื่อจักรี
ที่กล่าวหาว่าชาวบ้านกกอกเนี่ยเอ๊ะดูแบบไม่ต้องการยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์เพราะว่าเรื่องค้ายาเสพติดอะไรหรือเปล่า
เรื่องนี้นะครับทางยูทูบเบอร์เนี่ยได้ชี้แจงกับชาวบ้าน
บอกว่ายูทูบเบอร์ที่ชื่อจักรีเนี่ย
ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ที่มาตามติดชีวิตลุงพล
มาไลฟ์ที่บ้านกกอกเป็นประจำ

ซึ่งกลุ่มยูทูบเบอร์จะหาแนวทางจัดการเรื่องนี้ให้

ว่านายจักรีเนี่ยเป็นตัวอันตรายบิดเบือนข้อมูล

ทำให้ชาวบ้านเนี่ยจะเสื่อมเสียก็จะแจ้งความ นะ ค่ะ
วันนี้มีผู้ใหญ่บ้านกกอกไปร่วมหารือด้วยนะครับ
ซึ่งเจ๊หมีเนี่ยแล้วก็ชาวบ้านที่ได้คุยกับเราเนี่ยบอกว่า
ที่ผ่านมาผู้ใหญ่บ้านไม่เคยออกมาปกป้องลูกบ้านเลยนะฮะ
เพียงแต่แนะนำให้ชาวบ้านเวลามีปัญหาอะไรเนี่ย

ถึงไม่ไปบอกว่ายูทูบเบอร์เหล่านั้นเนี่ย
มาตามติดชีวิตลุงพลอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
หรือเพราะผู้ใหญ่บ้านเป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์เหมือนกัน
ที่ผ่านมาเคยไปร้องเรียนเรื่องนี้กับผู้ใหญ่บ้านแล้ว
แต่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าให้ไปร้องเรียนที่อำเภอ
ภรรยาผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าจะไปทำอะไรก็ได้

ก็ยังแปลกใจอยู่ว่าที่ตั้งใจไปหาเพราะเห็นว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน

เวลาผู้ใหญ่บ้านไม่มีใครก็ยังมีลูกบ้าน
เพราะฉะนั้นลูกบ้านอยากให้ผู้ใหญ่ปกป้องบ้างเนี่ย
ทำไมผู้ใหญ่ถึงไม่ปกป้องอ่าอันนี้ชาวบ้านเขาสะท้อนมานะฮะ
เผื่อผู้ใหญ่อยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกทีมข่าวของเราได้
บอกคุณกิติศักดิ์ได้นะครับ
เราไปสอบถามหนึ่งในชาวบ้านกกอกที่ไปร่วมประชุมนะครับ
บอกว่าสบายใจขึ้นหลังได้ทำความเข้าใจและทำข้อตกลงกับเหล่ายูทูบเบอร์
เพราะไม่ใช่ยูทูบเบอร์ทุกคนที่สร้างปัญหา
ส่วนมากไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
เพราะยูทูบเบอร์มีทั้งที่บ้านลุงพลเป็นประจำนะ
กับส่วนที่มาแบบไม่ประจำ
ส่วนที่สร้างปัญหาคือพวกที่มาแบบไม่ประจำ
มีการไปกล่าวพาดพิงกล่าวหาชาวบ้านจนเกิดความเสียหาย
ส่วนหนึ่งในข้อเสนอที่เหล่ายูทูบเบอร์บอกว่า
จะไปขอเข้ามาพระสมบัติประธานที่พักสงภูหลวงนะครับ
หลังจากยูทูบเบอร์บางช่องประพฤติตัวไม่เหมาะสม
ชาวบ้านบอกว่าก็คงบังคับใจใครไม่ได้ ค่ะ
ถ้าจะไปขอเข้ามาก็ถ้าไปแบบเต็มใจก็
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลถ้าไม่เต็มใจ
ถ้าไปก็ไม่มีประโยชน์ก็แล้วแต่คนก็แล้วกัน ค่ะ

อันนี้ค่ะนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเขาสดผ่านเฟซบุ๊คของเขานี่นะคะ
เดี๋ยวให้ฟังเสียงแต่เล่าคร่าวก่อน
คือประเด็นคือนายอัจฉริยะเนี่ยบอกว่า
ขอพูดหน่อยว่ามันมีกระแสตีกลับ

เนี่ยโอ้โหไปร้องเรื่องนั้นเรื่องนี้หลาย เรื่องเลย นะคะ ที่ ในการ
อัจฉริยะบอกว่าไม่ได้จะแก้แค้น
แต่สิ่งต่างที่ไปร้องให้ตรวจสอบเนี่ย
ความผิดมันชัดทั้งเรื่องของการตัดไม้ในป่าสงวน
คลิปต่างในช่องยูทูปเนี่ยหลักฐานมันชัด
ส่วนคดีน้องชมพู่นายอัจฉริยะบอกว่า
ไม่เกินสิบห้ากุมภาพันธ์มีข่าวดีแน่นอน
อัจฉริยะบอกแบบนี้นะคะและนายอัจฉริยะบอกว่า
คนร้ายอาจมีมากกว่าหนึ่งคนที่ทำให้น้องชมพู่อดอาหารตาย
เรียกได้ว่าปิดตำนานบ้านกกอกได้เลย
จากนี้ชาวกกอกจะได้คืนความสุขสักทีฟังเสียงดูค่ะ
ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า ไม่นานเกินรอนะ นะครับ
ผมมั่นใจว่าไม่นานเกินรอ อีกแค่ สองสัปดาห์เองอดทนหน่อย
สำหรับคนที่เป็นคนร้ายเนี่ยเขาทรมานยิ่งกว่าเรานะ
เขาต้องไปทำบุญบ่อยๆเขาต้องไปทำบุญที่วัด
ต้องไปในใจเขาร้อนรุ่มหมดแล้วตอนนี้ให้คนร้ายมันฆ่าเด็กเนี่ย
อยู่อย่างทรมาน นะมันทรมานเด็กจนอดข้าวตาย
มันก็ต้องทรมานนะ ทรมานเพราะมันคำสาบานของมัน
มันทรมานมันสาบานไว้แล้วมันจะต้องทรมานอย่างสุดแสน นะ
สุดแสนที่มันจะต้องทรมานเช่นเดียวกันเราลองย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอ
ตั้งแต่วันแรกที่มีการเจอศพน้องชมพู่นะครับ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้
พี่น้องประชาชนก็จะรู้ว่าใครคือฆาตกรเลือดเย็น
สิ่งที่มีการพูดกันนะครับว่าไอ้คนร้ายอยู่ข้างล่างสองคน
พี่น้องประชาชนไปดูคลิปได้เลยว่าคุณรู้ได้ไงว่ามีคนร้ายสองคน
คุณรู้ได้ไงว่า นะ ศพน้องชมพู่อยู่ทางซ้าย
คุณรู้ได้ยังไงว่า นะชมพู่นะ อดข้าวตาย
คุณรู้ได้ยังไงนะ ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
ดังนั้นเนี่ย นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย สามสิบเจ็ดคลิป สำหรับฆาตกรเลือดเย็นคนนี้
ถูกบันทึกเหตุการณ์ทั้งสิ้นทั้งมวล
ทีนี้ค่ะก็นายอัจฉริยะพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า
มีคนตั้งข้อสังเกตว่าไปกลั่นแกล้งอะไรลุงพลเขาหรือเปล่า
ถึงไปร้องให้ตรวจสอบนู่นตรวจสอบนี่ดำเนินคดีนั่นนู่นนี่นายอัจฉริยะบอกว่าไม่ได้แกล้งนะถ้าจะแกล้งเนี่ยมันมีหลายเรื่องอีกนะที่
จะให้ไปร้องเรียนให้ตรวจสอบเนี่ยอาจจะโดนอีกหลายคดีเลยด้วยซ้ำนะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระพุทธชินราชเมื่อสักครู่นี้ที่คุณภาคภูมิเล่ารายละเอียดไปแล้ว
คุณอัจฉริยะบอกว่าไหนจะเรื่องเสียภาษีอีก
ไหนจะกรณีพระอาจารย์พลที่ลุงพลเคารพนับถืออีก
อาจารย์พลเนี่ยนายอัจฉริยะบอกว่าก็ควรจะเตรียมทนายความเอาไว้นะ
อาจจะมีความผิดฐานร่วมกันบุกรุกป่ากับลุงพลด้วยซ้ำนะ
คือนายอัจฉริยะบอกว่ามันมีหลายอย่างถ้าจะให้กลั่นแกล้งเนี่ยไปร้องเรียนเพิ่มได้
อาจจะถูกดำเนินคดีเพิ่มด้วยซ้ำแต่เขาก็ไม่ได้ทำ
เขาก็มีการนำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมว่าอันไหนที่มันหลักฐานชัด
ควรจะมีการดำเนินการตรวจสอบเนี่ยเขาก็ทำตามนั้นประมาณนี้
นายชนะบอกว่าอย่างเรื่องเลี่ยงภาษีสรรพากรอย่างนี้
ถ้าเกิดจะร้องจริงนี่ก็ร้องได้ใช่ไหมฮะ
เพราะว่ามีแฟนคลับนะรับเงินไปเกินกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาท
ต้องเสียภาษีเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะดำเนินคดีก็ได้อีกหลายคดี
แต่ก็ต้องดูแล้วฮะว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับ